อร่อยมากครับ
อันนี้เขา

เดินเลยเซลฟี่กำลังเดินเลยเซลฟี่
ใบดีคะ
พริกสดค่ะ มีสามแบบค่ะ ครับ อืม ลูกค้าก็
เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ค่ะเข้ามาแล้วค่ะตอนนี้มาทั่วประเทศเลยค่ะ อืม
จากบอกต่อติดตามในเพจเพจแซ่บลำ อ่าฮะ แล้วก็ถ้าลูกค้าอยู่ต่าง
จังหวัดนี่อยากทานแล้วไม่ได้มานี่ทำไงได้บ้าง เคอรี่ได้เลยค่ะ
สั่งได้เลย ติดต่อมาทางเพจ ตามเบอร์ได้อืม ค่ะสั่งได้เลยค่ะที่ร้านนี้ เลยค่ะ